พอดีรถวันนี้ได้ยางแตกยางรั่ว

วันนี้ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ

อุบิเหตุกลางถนนเกือบพลิกคว่ำ

แยกวังเย็นอำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทรา
พี่คนขับประคองรถมาจอดข้างทางได้แล้ว
แต่ยางแตกจะจัดการยังไง
คิดอะไรไม่ออกโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง สิครับ
แล้วฮีโร่ในเครื่องแบบก็มาช่วยเหลือ
ปุ๊บปั๊บขยับนิดหน่อยก็เรียบร้อยฮะ
เอ่ยชื่อกันเสียหน่อยดาบตำรวจปรัชญานาคเขียว
สายตรวจจราจรสภ.แปลงยาวฮะ
มาพร้อมน้องนักเรียนนายสิบตำรวจต่อชด.
ที่มาฝึกงานก่อนจบหลักสูตร
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนได้ดีเยี่ยม
ตำรวจน้ำดีแบบนี้ต้องขอบคุณ